เราอยู่ข้างในมองไม่เห็นว่าข้างนอกมีมากมายก่ายกอง
ขอสามนิ้วหน่อย ตอนนี้รวมพลคน

ว่าจะร่วมด้วยช่วยกัน
ตรงนี้เสบียงเพียบเลย

หยุดหน่อย ไหวไหมไหวไหม ไหว
ไม่ไหว วันนี้เรา

ใครมาจากภาค
กลางยกมือ

นะ เออ

ถูกต้องแล้วครับ

สามนิ้วสามนิ้ว สามนิ้ว
โอเคโอเคโอเค

โอเคโอเคโอเคโอเค
โอเคโอเคโอเคโอเค